เพราะว่าสะพานที่คนเดินข้ามเนี่ย
เพื่อชมวิวเนี่ยมันขาดบิดลงแบบนี้เลย

คนนับร้อยบนสะพานตกลงไปในน้ำครับคุณผู้ชมฮะ

ก็เกาะอยู่กับไอ้ส่วนของสะพานที่มันหักที่มันขาดลงมาแหละ
แต่คนที่ตกลงไปในน้ำแล้ว
ไม่รู้ชะตากรรมของเขาฮะ ค่ะ คุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นเพียงไม่กี่นาที
หลังจากสะพานแขวนข้ามแม่น้ำชื่อ จูนโตปูนะครับ
ในเขตมบีในรัฐคุชราช
เกิดรับน้ำหนักไม่ไหวขาดตรงกลางเลยคุณผู้ชม
ประชาชนเป็นร้อยครับบนสะพานตกลงไปในแม่น้ำมักชู
ขณะที่บางส่วนของโครงสร้างสะพานยังห้อย
อยู่มีคนเกาะอยู่เป็นสิบครับ
สื่อท้องถิ่นของอินเดียรายงานบอกว่าเหตุเกิดเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกา
นาทีของเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่น
ขณะนี้กู้ภัยพบผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดศพครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกว่าอีกหนึ่งร้อยคน
ก่อนหน้านี้กู้ภัยและชาวบ้านใกล้เคียง
ช่วยคนขึ้นมาจากแม่น้ำแล้วก็ริมตลิ่งได้กว่าแปดสิบรายครับ
คุณผู้ชมภาพจากจุดเกิดเหตุแสดงให้เห็นว่ามีคนจำนวนนึงนะ
ที่ยังเกาะอยู่บนบางส่วนของสะพานที่แขวนและจมอยู่ในน้ำ
โดยมีรายงานว่ามีคนมากถึงประมาณ
คนที่อยู่บนสะพานดังกล่าวขณะเกิดอุบัติเหตุเนื่องจากมันเป็นวันหยุด
วันท่องเที่ยวเทศกาลทิวาลีของเขาครับ ขณะที่คลิปวิดีโอยังแสดงให้เห็นถึงความวุ่นวาย
ขณะที่ คือคนก็พยายามจะไปช่วยเหลือคนที่ติดอยู่นะฮะ ในน้ำท่ามกลางความมืดเนี่ยครับ
เรือออกไปแล้ว ขณะที่ผู้คนก็พยายามปีนหนีขึ้นมาตามสายสลิงฮะ
ที่มันยึดสะพานเอาไว้แล้วพังลงไปนั่นแหละแล้วก็ยังมีอีกคนเป็นจำนวนมาก
ที่พยายามจะหาทางว่ายน้ำเข้าฝั่งท่ามกลางความมืดครับ รายงานข่าวระบุว่าสะพานแขวนแห่งนี้มีความยาว สองร้อยสามสิบ เมตร
สร้างขึ้นตั้งแต่ยุคอาณานิคมสมัยศตวรรษที่ สิบเก้า ครับ โอ้โห คุณผู้ชม
แล้วเพิ่งจะเปิดให้คนเดินขึ้นไป เที่ยวชมวิวได้ไม่กี่วันมานี้ ค่ะ
หลังจากปิดซ่อมแซมไป สำนักข่าว บี บี ซี ระบุว่า
คาดว่าสาเหตุมาจากสะพานรับน้ำหนักไม่ไหว ท่านนายกรัฐมนตรีของอินเดีย
นเรนทาโมดีแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตได้รับบาดเจ็บ
จากเหตุการณ์สะพานขาดในครั้งนี้ โดยท่านประกาศจะมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา
แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยครับ ค่ะ เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ครับ
อินเดียนะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วง สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้
ก็เป็นเรื่องที่น่าตกอกตกใจเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นที่อิแทวอน
ครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์นะคะโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว
ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนผู้สูญ